กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเล่าเส้นเป็นเรื่อง
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับน้องอาตอม

น้ำซุปที่มีเครื่องเทศถึงสามสัญชาติ

ถ้าพร้อมลุยกันเลยจ้า

จะเห็นได้ว่ามันมีชั้นไขมันแทรกซึมอยู่ในนี้

มันน่าจะนุ่มลิ้นนุ่มปากเลยทีเดียวนะครับ

จ๊ะ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ เส้นไหนขายดีสุด เส้นหมี่ขายดีสุด ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ลองชิมเลยดีกว่าเนอะเอาเส้นหมี่กับเส้นเล็กแล้วกัน มาลองทานดูนะครับผม เดี๋ยวไปรอที่โต๊ะนะ ค่ะ มีเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ วุ้นเส้น เส้นหมี่ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ ได้
เอาล่ะตอนนี้พร้อมจะชิมแล้วนะครับเรามีสองเมนูด้วยกันอันนี้อะไรอะ เกาเหลาหม้อไฟนะก็คือเส้นแล้วก็สั่งเส้นอะไรก็ได้ เกาเหลาหม้อไฟค่ะ
ใช่ค่ะใช่ไหมมาทานด้วยกันและอันนี้ก็คือเส้นหมี่รวมมิตรค่ะรวมมิตรนะฮะ
รวมมิตรเรามีอะไรบ้างในจาน มีเนื้อเปื่อยค่ะเนื้อเปื่อยใช่ค่ะลูกชิ้น
ชิ้นไส้อ่อนค่ะไส้อ่อนใช่ค่ะสามอย่างด้วยกันนะครับผม

มันมันหวานแล้วก็มันหอมมากเลยไอ้รสรสหวานนี่มันมาจากอะไร
ลำไยด้วยค่ะ ลำไยใช่ไหมแล้วก็เนื้อด้วยใช่ไหมที่เราตุ๋น ใช่ความหวานจากเนื้อ
ใช้เวลานานนานแล้วไอ้สมุนไพรสามสัญชาติเนี่ยมันช่วยอะไรในรสชาติแล้วก็ช่วยอะไรในเรื่องของเนื้อบ้างอะ
คือมันสมุนไพรสามสัญชาติมันจะช่วยในการดับกลิ่นเครื่องในค่ะ ใช่ ดับกลิ่นคาวดับกลิ่นเครื่องใน อ่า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

บาทให้เยอะมากจริงนะครับผมมีเนื้อหลากหลายชนิดจริงเยอะมาก
บาทเท่านั้นขายมาสี่ปีแล้ว

ตอนนี้จะขยายธุรกิจเพิ่มอีกแล้ว ใช่

ให้รถเข็นค่ะแล้วก็อุปกรณ์พร้อมขาย

ไม่ได้ให้ค่ะก็คือเราจะมีหัวเชื้อผสมน้ำหกสิบลิตร
ก็คือผสมน้ำจะขายได้สองร้อยชามค่ะ
โอ้โหหมายความว่าซื้อหัวเชื้อจากเรานำมาผสมน้ำหกสิบลิตร
ใช่ค่ะ ในแต่ละวันคุณจะขายได้ประมาณสองร้อยชาม
ใช่ค่ะบวกกับลูกชิ้นเราด้วย บวกกับลูกชิ้นอ๋อ

ลูกชิ้นที่เราทำเองก็ต้องซื้อจากเรา เริ่มขายยังแฟรนไชส์
เริ่มขายแล้วค่ะ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ลูกค้ามาสอบถาม ข้อมูลเยอะ เพิ่ง เริ่มต้นไม่ถึงเดือน ค่ะเพิ่ง เริ่ม จากเราทำเยอะเพิ่งเริ่มต้นได้ กี่เดือนละอ๋อ เพิ่ง เริ่มเองเดี๋ยวเราก็จะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวดงบังเนี่ยขยายไปทั่วทุกที่

สำหรับร้านนี้ล่ะร้านต้นตำรับของเราเนี่ย

ตั้งอยู่ที่เคหะร่มเกล้าค่ะ
ลูกค้าจะเข้ามาจากปากซอยมิทิน
ก็ได้ครับหรือว่าจากตลาดเกียงไกรก็ได้แล้วตรง
ก็ไม่ไกลเปิดปิดกี่โมงจ๊ะ เปิดเก้าโมงเช้าค่ะ
ปิดสามทุ่มครึ่ง ไม่มีค่ะ มีวันหยุดไหม
ยังไม่หยุดเปิดทุกวันมาได้ลองมาทานดูก่อน
สนใจอยากทำธุรกิจก็ซื้อเฟรนชายไปได้เช่นเดียวกัน
นะครับผมเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากมากเลยครับผมขอบคุณครับ
เรียกได้ว่ากว่าจะมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแต่ละชามให้เราได้ทานนั้น
ทางร้านได้ใส่ใจทั้งในตัวเนื้อตุ๋นและน้ำซุปที่มีถึงสามสัญชาติ
แต่ความอร่อยอย่างเดียวนั้นก็ยังไม่สามารถทำให้เป็นที่รู้จักได้
และมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเงินล้านล้านล้านเลยทีเดียว
จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับการเดินทางค้นหาเรื่องราว
และที่มาของเมนูเส้นที่ย่านลาดกระบัง
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องก็ง่ายแสนง่าย
เพราะย่านลาดกระบังนะคะมีระบบการคมนาคมที่หลากหลายทั้งรถไฟรถไฟฟ้า
แต่แหมเวลาแห่งความสุขและความอร่อยเนี่ยมันก็มักจะหมดลงเร็วเสมอ
แต่ยังไงสัปดาห์หน้าสัญญาว่าต้องกลับมาเจอกันให้ได้นะคะ
เพราะเราจะพาไปชิลกันอีกครั้งที่ชนบุรี
ครั้งนี้จะไปตามหาตำนานที่อยู่คู่เมืองชนบุรี
เตรียมอร่อยไปกับก๋วยจั๊บเจ๊เค็งอ่างศิลา

และปิดท้ายกับผัดไทยหมี่กรอบแม่ละไม้
เมนูเส้นในตำนานขนาดนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป